ต้องเรียกอะไรคะคุ้มครองผู้เสียหายใช่ไหม

คือจะเข้าจะเข้ากฎหมายสองตัว
ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพรับผิดชอบคืออยู่
ตัวแรกก็คือเข้าตามพรบคุ้มครองพยานค่ะ

น้องเขาถูก น้องและคุณยายเนี่ยถูกข่มขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรใช่ไหมคะซึ่งมูลนิธิปวีณาพรุ่งนี้จะพาจะพามายื่นคำร้อง
แต่ว่าในวันนี้ค่ะหลังจากที่เราได้รับการประสานจากมูลนิธิแล้วนะคะ
ค่ะทั้งทั้งภูทรบางปะอินแล้วก็ภูทรจังหวัดนะคะ
พร้อมกับประเมินความเสี่ยงด้วยค่ะ
ซึ่งซึ่งในในกฎหมายเนี่ยในกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ว่า ตัวน้องหรือว่าหรือว่าญาติหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
อันนี้กรณีคืนนี้เข้ามายื่นที่มูลนิธิมูลนิธิก็จะพามาก็ได้ค่ะ
มาสามารถที่จะยื่นแล้วก็เป็นพยานตามกฎหมายค่ะเราจะต้องได้คุ้มครองความปลอดภัยอะค่ะ

ซึ่งวิธีการคุ้มครองความปลอดภัยเนี่ยเราจะประเมินก่อนนะคะ
ประเมินเบื้องต้นถึงถึงความเสี่ยงของเขาก่อนนะคะมันมันมันจะมีหลายวิธีอะค่ะ
ถ้าถ้าสามารถจะอยู่ที่บ้านเดิมโดยที่โดยที่เจ้าหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยไปตรวจเยี่ยมก็ก็ก็ได้
แต่ถ้าบางเคสบอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ที่สถานบ้านเดิมได้
เราก็จะต้องประเมินดูอะค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการคุ้มครองพยานเนี่ยระยะเวลามันจะถึงแค่ไหนคะรอง
ไม่มีกำหนดค่ะจนฝ่าจนฝ่าพยานแล้วก็บุคคลใกล้ชิดจะปลอดภัยค่ะ
โดยที่ถ้าสมมุตินะคะเรามีการสอบแล้วจากการร้องเรียนแล้วมีมูลเนี่ย
คือสิ่งที่เอาเฉพาะงานของกระทรวงยุติธรรมที่ทำได้คือ
เข้าไปคุ้มครองหรือว่าอาจจะจัดการในการย้ายที่อยู่ที่ใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่กระทรวงยุติธรรมจะไม่ได้มีส่วนเข้าไปเช่นดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดได้
กับคนที่ทำการข่มขู่เหยื่อใช่ไหมคะ
อย่างนี้จะเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะซึ่งตำรวจก็ก็จะดำเนินคดีไปอะค่ะ
แต่ว่าเราจะดูแลตัวพยานแล้วก็บุคคลใกล้ชิดพยานให้ปลอดภัยอะค่ะ
ซึ่งในการคุ้มครองเนี่ยเราอาจจะคุ้มครองเองหรืออาจจะประสานกับตำรวจก็ได้ค่ะ
แต่เราจะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเวลาเวลาที่เราคุ้มครองอย่างที่ท่านรองบอกไปก็คือ
ทั้งตัวผู้เสียหายโดยตรงแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
อย่างเช่นอาจจะครอบครัวของเขาหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะท่านรองค่ะดิฉันรบกวนท่านสั้นก่อน
เพราะว่าจริงแล้วพรุ่งนี้จะมีรายละเอียดออกมานะคะ
หลังจากที่ทางมูลนิธิไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมอย่างเป็นทางการนะคะ
ยังไงขอบคุณท่านรองอธิบดีก่อนนะคะ

ค่ะจริงเคสนี้ค่ะเราเรามีกฎหมายอีกตัวหนึ่ง
ซึ่งเข้าไปดูแลช่วยเหลือน้องตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็คือน้องเขาเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาค่ะ
ส่วนนี้ค่ะเราเราก็จริงในหลักการของมันคือ
ทุกคนต้องปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ

ตอนนี้น้องเขา มีการ ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยค่ะ

เขาเขามายื่นที่ยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็
ก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้วยแล้วอีกทางหนึ่งอะค่ะ อ่าเข้าใจค่ะ
เป็นเป็นใช่จะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งค่ะเรียกว่าพรบค่าตอบแทนผู้
หายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลย
ในคดีอาญาค่ะอันนี้ เข้าใจค่ะก็คือกฎหมายสองตัวนะคะ
คุ้มครองพยานตัวหนึ่งแล้ว ก็ในกรณีเรื่องของผู้เสียหายในคดีอาญานะคะ ค่ะ
ท่านรอง ค่ะยังไงขอบคุณท่านรองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รบกวนท่านสั้นนะคะเพราะพรุ่งนี้จะไปร้องอย่างเป็นทางการ
ทีนี้ในส่วนของตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะชัดเจนว่าตกลงแล้วการจัดแจงจะเป็นแบบไหน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มูลที่ปวีนาพาไปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคุณยาย
เพราะว่าถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณทั้งคุณออยแล้วก็คุณยายวันนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ